เหนือใต้ออกตกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดบนผืนแผ่นดิน
กว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มกับหมู่บ้านที่ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยวสีเขียว
ที่โอบล้อมไปด้วยป่าไม้และขุนเขา
จนกลายเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมล้านนาที่น่ามาเยือนจริงค่ะ
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านจอมแจ้งอำเภอสันป่าตองจังหวัด
เชียงใหม่เจ้า
นอกจากรอยยิ้มแล้วยังมีเสียงดนตรีแบบล้านนาที่พร้อมใจกันมา
ทั้งฉาบ ของ กลองเล็ก กลองใหญ่ อบอุ่นและอิ่มเอมจริงๆ
และ
จากจุดต้อนรับผู้มาเยือนตรงนี้เมื่อเราเดินขึ้นไปตามบันไดนาค
ก็จะได้พบกับวัดพระธาตุดอยจอมแจ้ง ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่
ไปกราบสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองประจำชุมชนแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
แม่ เหนือนะเดี๋ยว เราพูดกลางแล้ว เรามาสักทุ่ม จ้ะ จ้ะ มีตะไคร้
ตอนนี้นะคะใบตองอยู่กับตัวแทนของหมู่บ้านจอมแจ้งนะคะพี่ทวนทองสวัสดีค่ะ
และก็สมาชิกอบตพี่เหินฟ้าสวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้พาใบตองไปทัวร์รอบหมู่บ้านมาแล้วนะ

คือเราเห็นได้เลยว่าหมู่บ้านนี้มีความเข้มแข็งมากชุมชนนี้มีความเข้มแข็งมาก
คือใบตองก็เลยอยากจะถามถึงจุดเริ่มต้นในการที่จะพัฒนาชุมชนหมู่บ้านจอมแจ้งให้มันเป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยวสีเขียวขึ้นมาค่ะ

หมู่บ้านเราเคยได้รับรางวัลหมู่บ้าน Smart Village เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วปี สอ้ งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ได้รับรางวัลสสอดีเด่นอันดับ สาม อ๋ อ โอ ค่ะ อืม

เราก็เลยเป็น ต้นทุนให้คิดว่าเอามาต่อยอดยังไงดีให้มันยั่งยืน ค่ะ
ด้วยการทำมาเป็น แห่งการท่องเที่ยวที่เป็นสีเขียว หมู่บ้าน

คำนิยามของหมู่บ้านการท่องเที่ยวสีเขียวคืออะไรคะพี่เหินฟ้า

เราจะเน้นอนุรักษ์ของแบบดั้งเดิม ค่ะ

จุดเด่นนะคะของชุมชนบ้านจอมแจ้ง
เป็นการท่องเที่ยวสีเขียวที่เปิดให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว
มันคืออะไรคะที่เราแตกต่างจากที่อื่นเลย?
เด่นของเราก็คือวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าเครื่องจักสาน อ๋อ
อื่นเขาจะเป็นใช้เครื่องจักรกันหมดแล้วของเรายังทำด้วยมือ
แล้วอีกอย่างคือประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม

อย่างที่เราเห็นเดินตามบ้านเราก็จะเห็นว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีต้นไม้มีผลไม้มีพืชผักสวนครัวเต็มไปหมดเลย

โอ้โห มันจะสดเกินไปนะคะ

สามารถขอขอเก็บกันกินก็ได้ครับ
ค่ะแล้วถ้าไม่ขอ ก็ก็แบ่งปันกันอยู่แล้วครับ
คือคนที่นี่เนี่ยก็คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ช่วยกันดูแลอนุรักษ์ผืนป่าด้วย

คุณผู้ชมค่ะหมู่บ้านนี้ยิ่งคุยยิ่งสนุก

ป่าเก็บกินเก็บใช้ของชุมชนบ้านจอมแจ้ง คุณผู้ชมคะใบตองอยู่กับพ่อศักดิ์คำตะนะคะ เป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์บ้านจอมแจ้งแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์เห็นป้ายเนี่ยป่าเก็บกินเก็บใช้ธนาคารอาหารของชุมชนบ้านจอมแจ้งที่นี่คือเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยใช่ไหมพ่อศักดิ์แต่ว่าเดี๋ยวใบตองขอ

น้านี้ถ้าจะปล่อยให้ความแห้งแล้งคืบคลานเข้ามาอย่างนี้ เขาอยู่ไม่ได้แล้ว ลูกหลานเขาจะบ่มีป่าให้ดูแล้วไม่ได้แล้ว
พ่อศักดิ์กับชาวบ้านเนี่ยค่ะช่วยกันฟื้นฟูป่าแห่งนี้ในช่วงไหน
ปีสี่เจ็ดครับได้สิบห้า ปีเข้ามานี่แหละนะ ค่ะ
ปีฟื้นฟูกลับมาได้สมบูรณ์ขนาดนี้เลย
เพราะว่าเรา ฟัง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
ป่อของแผ่นดินเขาเปิ้นสั่งเปิ้นสอนแล้วว่า

ดูอุดมสมบูรณ์เหมือนป่าจริงๆเลยล่ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าชาวบ้านใช้เวลาฟื้นฟูป่า

จนถึงวันนี้ก็เพียงแค่สิบกว่าปีเท่านั้น
พื้นป่าแห่งนี้ก็กลายเป็นตู้กับข้าวใบใหญ่
ให้ทุกคนได้เก็บกินเก็บใช้สมชื่อจริงๆค่ะ
อันนี้ นี่ฮู้จักเนาะอันนี้
อันนี้อย่าง สาบ เสือคืออะไรคะสาบเสือ นี่แหละ
เอาไปกำจัดเพี้ยกำจัดแมลง
ถ้าไปพ่นพืชผลทางการเกษตรน่ะ บ่มีพิษมีภัยครับ อันนี้คือต้นใบไม้มี ค่ะ
ใบหมี่นี่เป็นสมุนไพรชั้นหนึ่งเลยนะ
คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณนี้เปิ้นจะเอาไปต

และที่สำคัญเมื่อทุกคนได้มาใช้ประโยชน์

ก็แบ่งหน้าที่ในการช่วยดูแลพื้นป่าแห่งนี้ด้วย

พ่อศักดิ์วันนี้ใบตองมาจากกรุงเทพเลยนะคะ
พ่อศักดิ์มีอะไรให้ใบตองเข้าไปเก็บมาทำอาหารกินบ้างไหม
มี มีเห็ด มีอะไร โอ้นี่ต้องเข้าไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด ไปพ่อพาไป ลุยไป ค่ะไปทางไหน
อะพ่อ ไปทางนี้ แล้วเห็ดที่เราจะกินน่ะพ่อศักดิ์ มีมี
มีเหรออยู่ ไหนอะ มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอละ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
นี่ค่ะวัตถุดิบหลักของเราที่จะเอาไปทำอาหารในวันนี้กัน
การทำน้ำพริกเห็ดก็ไม่ยากค่ะ
เริ่มแรกก็นำเห็ดที่เก็บได้มาล้างให้สะอาดซะก่อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมวัตถุดิบของเราพร้อมแล้ว
เห็ดล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใบตองจะเอาไปทำอาหารแล้ว

สวัสดีค่ะ

ขย่ำยังไงคะขย่ำอย่างนี้เลยเหรอแม่
ขย้ำให้มันให้มันละเอียด
นำเห็ดมาฉีกและขยำให้เป็นชิ้นเล็กลง
แล้วนำใบตองมาห่อคล้ายๆกับการทำห่อหมก

ระหว่างนี้เราก็หันไปทำส่วนผสมกัน
โดยนำหอมแดงที่ย่างแล้วมาตำให้ละเอียด
แล้วใส่พริกหนุ่มตามลงไป
ตำรวมกันจนละเอียดเข้ากัน
จากนั้นจึงนำเห็ดที่ย่างเรียบร้อยมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกเห็ดแล้ว

เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ไม่ต้องเก็บมันก็เลยอร่อย แม่ ใช่ ค่ะ
อร่อยมาก มากมาก

จากที่เราได้เรียนรู้วิถีชาวบ้านส่วนหนึ่งของคนบ้านจอมแจ้งกันไปแล้ว

เรากลับมาสัมผัสอัตลักษณ์ชุมชน
กับอาชีพสร้างรายได้ของคนที่นี่กันค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์